ทีนี้มาดูเรื่องภัยไซเบอร์คุณผู้ชมฮะเห็นทุกวันครับ
คนโดนมิจฉาชีพมาหลอกเนี่ยฉะนั้นตำรวจไซเบอร์ก็ต้องออกมาเตือนกันหน่อยว่า
จะมีลักษณะแบบใดบ้างที่มิจฉาชีพจะเข้าหาพวกเรา
แล้วจะมีอุบายอะไรบ้างลองสำรวจดูลองเช็คดู

นี่มาประจำเลยพอเห็นข้อความอะไรแบบนี้ค่ะ

หรือบางทีบอกคุณได้วงเงินกู้เท่านั้นเท่านี้ใช่ไหม

อยู่ดีบอกเออวงเงินกู้อนุมัติแล้ว
นี่แหละครับคุณผู้ชมโคศกตำรวจไซเบอร์ครับ
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญครับ
ท่านบอกว่าปัจจุบันในแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ระบาดหนัก

แล้วมักจะแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐบริษัท
ส่งสินค้าก็มีเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารก็มี
บางทีแอบอ้างปลอมเป็นตำรวจมันซะเลย

หมายเรียกปลอมผ่านแอปพลิเคชันครับ

กลัวไงกลัวว่าเหยื่อจะไม่เชื่อใจจะไม่ไว้ใจ
ใส่เครื่องแบบตำรวจวีดีโอคอลหาเลยครับ
ให้รู้ว่าฉันเนี่ยคือตำรวจนะ

แล้วก็จะมีการสร้างสตอรี่เล่นกับความรู้สึกเหยื่อครับ

เขา จะมีเรื่องราวมีสตอรี่ต่างมามาหลอก ใช่
ให้เราแบบกลัวแล้วก็ต้องแบบโอนเงินให้
ใช่บางทีก็บอกว่าคุณมีพัสดุตกค้างแต่คุณต้องจ่ายเงินก่อนนะ
อะไรแบบนี้นะฮะใครที่ยอมโอนเงินไปก็โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
บางคนโอนไปเรื่อยโอนไปเรื่อยโดนหลอกแล้วหลอกเล่านะฮะ
อีกแบบที่คนโดนเยอะคือการรับสายโทรศัพท์เลขที่ไม่คุ้นเคยนี่แหละ
โดยเฉพาะเลขที่โทรมาจากต่างประเทศคุณผู้ชม ขึ้นต้นด้วยบวกหกเก้าเจ็ดครับ
โฆษกตำรวจไซเบอร์ท่านบอกเลยนะเจอแบบนี้ตั้งสติก่อน
อย่าตื่นตระหนกอย่าไปหลงเชื่อที่สำคัญอย่าไปเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวครับ
อย่าชนะอย่าไปส่งให้ใครโดยเด็ดขาดครับ
แต่แต่แต่ถ้าหากคุณเผลอใจไปนะคล้อยตามไปตกเป็นเหยื่อขึ้นมาค่ะ
แคปหลักฐานการโอนเงินแคปบันทึกการสนทนารายการเดินบัญชีธนาคาร
เอาไปร้องทุกข์กับตำรวจในท้องที่ครับจะสอนอหรือสภในพื้นที่ที่คุณอยู่ก็ได้
ให้ดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดได้ทันทีเลยครับ
โดยการกระทำลักษณะนี้เนี่ยเข้าข่ายความผิดฐาน
ประการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายกับประชาชน
โทษนี่คือจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินแสนหนึ่งหรือทั้งจำทั้งปรับ
และความผิดฐานช่อกงก็มีเหมือนกันโดยเป็นโทษจำคุกไม่เกินสามปี
ปรับไม่เกิน หกหมื่น หรือทั้งจำทั้งปรับ
ให้มีแปดวิธีนะแปดวิธีป้องกันตนเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อครับ
ก็คือห้าไหม้หนึ่งบล็อกหนึ่งติดหนึ่งดู

อันแรกเลยคือไม่มีนโยบายของเจ้าหน้าที่รัฐที่จะต้องโทรไปหา
ประชาชนเพื่อแสดงเอกสารแล้วอ้างว่าคุณเนี่ยกระทำความผิด
หรือมีส่วนในการกระทำความผิด
ถ้าใครนะคุณผู้ชมถ้าใครพบแบบนี้ได้ยินมาแบบนี้
มีเจ้าหน้าที่รัฐโทรไปบอกแบบนี้
สันนิษฐานไว้เลยพิมิตรแน่นอน

อย่างที่สองครับที่ตำรวจเขาเตือนคือ
อย่าไปตกใจอย่าไปหลงเชื่อ

เสิร์ชหาข้อมูลว่าหน่วยงานที่เขาอ้างถึงเป็นหน่วยงานใด
เราโทรไปเลยฮะโทรไปถามโดยตรงเลย ค่ะ
คือเรื่องเงินนี่สำคัญคุณผู้ชมอย่าไปโอนซีซัวเด็ดขาดนะ
อย่าไปกดเชียวแล้วก็อย่าไปแชร์ต่อด้วยค่ะ
เพราะว่าเป็นการหลอกลวงให้คุณไปติดโปรแกรมควบคุมเครื่องระยะไกล
อย่างที่ห้าคืออย่าไปให้ข้อมูลส่วนตัวพวกเลขบัตรประชาชน

สามารถบล็อกได้คุณผู้ชมจดเอาไว้เลยนะ
อกจันทร์หนึ่งสามแปดดอกจันทร์หนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก
อันนี้จะเป็นการบล็อกเบอร์จากต่างประเทศ
ได้ลองทำกันหรือยังคะ คุณผู้ชมเห็นที่เราขึ้นเป็นข้อ

ไว้ดูเพื่อเตือนตัวเองหรือว่าส่งต่อก็ได้
ใช่ค่ะคืออยากให้แชร์หน้านี้เยอะเลยค่ะคุณผู้ชม ครับ
อย่างน้อยจะได้รู้ไงแล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่ออ่าหนึ่งบล็อกไปแล้ว
จะได้แจ้งเตือนเป็นการเตือนระบุตัวตนสายเรียกเข้าที่ไม่รู้จัก
อันนี้เป็นการป้องกันมิจฉาชีพอะนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายครับ
คือให้ดูแลแจ้งเตือนผู้สูงอายุนี่แหละ ผู้สูงอายุคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหยื่อเลยนะ
เป็นเหยื่อที่เกิดขึ้นบ่อยเลยครับแล้วก็แจ้งเตือนบุคคลใกล้ตัวเพื่อลดโอกาส
ในการตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพครับ ถ้าคุณพบเบาะแสการกระทำความผิดเนี่ย
ติดต่อไปยังสายด่วนตำรวจไซเบอร์ได้ครับเขามีหมายเลขหนึ่ง
หรือไม่ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก สาม ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ตำรวจไซเบอร์เขารอรับสายในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
หรือว่าไปที่โรงพักในท้องที่เกิดเหตุได้โดยตรงเลยนะครับ
ฝากเตือนกันไว้แล้วก็ฝากแชร์ให้คนอื่นๆด้วยครับ
ค่ะ อันนี้สำคัญมากนะ ไม่อยากให้ตกเป็นเหยื่อ